เฮียครับ ราคานี้ไม่ได้จริงๆ
ปีที่แล้วผมก็เกือบไม่รอด
ถ้าปีนี้ราคานี้ผมตายแน่เฮีย

เฮียฮัลโหลเฮีย

มีคนมารับผลไม้ไปขายหรือจ๊ะพ่อ

เอาใส่รถแล้วก็ออกตระเวนขายกันเองแล้วล่ะ

โอเคเรียบร้อยไป

เย้ เย้
ผลไม้สดๆจากไร่ของเราเอง
มังคุดเงาะมะม่วงทุเรียนลองกอง
จากสดๆจากสวนของเราเอง
ปลอดสารพิษปลอดโรคโควิดร้อยเปอร์เซ็นต์
เรียกดูเรียกซื้อเรียกหากันได้เลยนะจ๊ะ
ผลไม้สดๆจากสวนของเราเองจ้ะ
เงาะ มังคุด ทุเรียน มะม่วง ลองกอง ราคาไม่แพงจ้ะ
เรา
มังคุดมะม่วงลองกอง
ทุเรียนจ้า ราคาไม่แพงจ้าผลไม้จากสวนของเราเอง

โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้โอ้

ผลไม้สดๆ จากสวนหนูเองค่ะ
มีทั้งเงาะ มะม่วง มังคุด ทุเรียน
หนูกับพ่อตั้งใจปลูกเป็นอย่างดี ปลอดภัยมากเลยค่ะ
หนูกับพ่ออยากให้ทุกคนได้กินของอร่อยเหมือนที่หนูเคยได้กิน
ช่วยพ่อหนูซื้อหน่อยนะคะ หนูอยากให้พ่อดีใจ
พ่อหนูก่อนก็ได้นะคะ
ผลไม้ทุกลูกมาจากความรักของพ่อ
ช่วยอุดหนุนผลไม้ของพ่อหน่อยนะคะ
พ่อหนูจะได้มีกำลังใจ
ปลูกผลไม้ต่อไป
ช่วยหนูกับพ่อด้วยนะคะ

เอามะม่วงเอาเท่าไหร่ดีครับกี่กิโลดีครับ
ตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า
เกษตรกรผู้ผลิตผลไม้ไทยส่งออกได้น้อยลง
และยังมียอดขายในประเทศน้อยตามไปด้วย
ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตเกษตรกรไทย
หลายครอบครัวต้องเป็นหนี้เป็นสิน
เพื่อนำเงินมาดูแลสวนผลไม้
และใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
สิ่งที่ช่วยเกษตรกรได้ก็คือ
คนไทยต้องหันมากินผลไม้ไทย
เพื่อให้เราผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน